ความท้าทายอย่างหนึ่งของสังคมไทยในยุคปัจจุบันก็คือการดำรงเลี้ยงชีพอย่างมีคุณภาพ
โดยพบว่าเด็กไทยนี่นะคะจบการศึกษามานะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้รับการจ้างงานเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่นะคะก็ต้องไปหาเลี้ยงชีพตัวเองต้องไปประกอบอาชีพส่วนตัว
ถึงแม้ว่าจะมีความพร้อมไม่มากนักหรือว่ามีความไม่พร้อมในหลายๆด้านนี้นะคะ
ถือว่าเป็นความท้าทายที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจค่ะให้หน่วยงานภาคเอกชนอย่างบริษัทบริษัทเชลแห่งประเทศไทยนะคะ
ได้ริเริ่มโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ
บริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัดนะคะร่วมกับมูลนิธิมีชัยวีระวัยทยะ
ได้เริ่มโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและทักษะอาชีพสำหรับนักเรียน
ผู้สมควรได้รับโอกาสและบกพร่องทางร่างกายและการเคลื่อนไหว
จากกิจกรรมวันเชลเติมสุขและกิจกรรมเชลเติมสุขเติมโอกาส
ในปีที่ผ่านมาเชลเปิดโอกาสให้ลูกค้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราในการสร้างโอกาสให้กับเด็กๆเหล่านี้
และทำให้เชลสามารถมอบเงินให้กับมูลนิธิมีชัยวีระวัยทยะเป็นจำนวน สิบแปด ล้านบาท
เพื่อนำไปสร้างโอกาสให้เด็กๆเหล่านี้ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและทักษะอาชีพ
ให้มีความพร้อมและเป็นต้นทุนที่สำคัญในอนาคต
ปัจจุบันมีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการแล้วทั้งหมด สิบสอง โรงเรียนค่ะ
และหนึ่งในโรงเรียนเหล่านั้นก็คือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก จังหวัดน่าน
ซึ่งประกอบไปด้วยนักเรียนจากชุมชนและจากชาวเขาเผ่าต่างกว่า แปดร้อย คน
โครงการศูนย์เรียนรู้ธุรกิจฟาร์มขจัดความยากจน
เป็นการจัดการสอนและส่งเสริมอาชีพ
รวมถึงการนำผลผลิตไปช่วยในการประกอบอาหารให้แก่นักเรียน
และจัดจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่น้องด้วยนะคะ
ทุกคนมีมีมีความตั้งใจในการที่จะทำ เกษตรของตัวนี้นะฮะ ซึ่งทุกคนพยายามที่จะพัฒนาพืชพันธุ์ของ เกษตร
นะครับจนได้ผลผลิตออกมานะครับก็ป้อนเข้าสู่โรงครัว นะครับ มีหนำซ้ำหลังจาก
ดังนั้นนะครับถ้าผลผลิตของเรามีมากเกิน
ก็ส่งไปขายตาม ท้องตามตลาดนะครับ

เนื่องจาก พืชผลของเรานั้น มีความเชื่อมั่นนะครับ

โครงการนี้สอนให้เรารู้จักที่จะปลูกเป็นเกษตรแนวใหม่
แล้วเรายังสามารถไปมาทำเป็นอาหาร
และนำส่งขายเป็นรายได้แก่ตัวเรา
เราสามารถสร้างเป็นอาชีพที่ยั่งยืนแก่ตัวเราเองได้ด้วยครับผม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ว่า
เมื่อคุณเติมน้ำมันเชลแล้วค่ะ
คุณไม่ได้เพียงเติมน้ำมันได้คุณน้ำมัน

แต่ว่าคุณยังมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน
แล้วก็ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของเยาวชนในประเทศไทยอีกด้วย

ที่ร่วมกันสร้างโอกาสดีให้เกิดขึ้นกับเด็กเหล่านี้
และช่วยกันสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เห็นรอยยิ้มของเด็กก็มีความสุขนะครับ